ร้ายหากินได้แม้กระทั่งกับศพ
ไม่ใช่ศพธรรมดาด้วยนะคะศพไร้ญาติ
คือจะมีวัดเนี่ยที่เขาเอาโรงศพมาทำเป็นกล่องบริจาค

เพื่อที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปทำพิธีให้กับศพรายญาติ
ไปซื้อโรงให้กับศพรายญาติต่าง
งัดไปหมดเลยเนี่ยเขาอุตส่าห์เขียนไว้ชัดเจนว่า
ร่วมทำบุญซื้อโรงศพให้ศพระญาติ

คุณไม่แคร์เลยอะคุณไม่สนใจเลยว่าเขาจะยังไงอะ
คุณอยากได้เงินคุณก็งัดไปแบบนี้ค่ะ

ตรวจสอบเหตุคนร้ายขโมยเงินในวัดเนินสุธาวาส
ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงทางเข้าสาราการประเรียนเลยค่ะ

เขาดัดแปลงทำเป็นตู้บริจาค
ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเอาปัจจัยหยอดลงไป
จะได้เอาไว้ไปซื้อโลงประกอบพิธีให้กับศพรายญาติต่าง
คนร้ายงัดกุญแจหักหมดเลยนะคะ
แล้วขโมยเงินในลงไปเกลี้ยงเลย
ใกล้กันมีแผ่นเหล็กความยาวประมาณครึ่งเมตรหนึ่งแผ่น
มีสิวหนึ่งอันแล้วก็ขวานหนึ่งเล่มตกอยู่ด้วย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้เอาไว้แบบ
เหมือนต่อกุญแจจนหักนั่นแหละ
พระครูสิริขันติวราพรเจ้าอาวาสก็บอกนะคะว่า
โรงศพนี้ตั้งใจทำไว้เป็นตู้รับบริจาค

ไปซื้อโลงให้กับศพรายญาติแล้วก็มอบให้กับคนยากไร้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะที่โรงเนี่ยถูกขโมย

นับเงินไปรวมเนี่ยสองหมื่นกว่าบาท
อาตมาขอฝากบอกคนร้ายที่ไม่กลัวบาปกลัวกรรมว่า
ถึงเวลาโยมก็ต้องมานอนในโรงแบบนี้แหละ

เพราะเงินจำนวนนั้นชาวบ้านเขาตั้งใจทำบุญ
โยมเอาไปใช้โยมก็ไม่มีความสุขหรอก

เจ้าหน้าที่เองก็อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมนะคะ

ศพยากไร้จริงเขาก็น่าสงสารอยู่แล้วนะ
แม้กระทั่งคนยากไร้ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
เอาไปได้แม้กระทั่งเงินไปช่วยศพรายญาตินะ